มีเรื่องหนึ่งอยากจะเล่าสู่คุณผู้ชมฟัง

เรียกว่าอะไรเรียกว่าไอ้งั่ง
ไอ้งั่งเนี่ยนะคะว่ากันว่ามันช่วยได้หลายเรื่องเลย
ช่วยเรื่องอะไรบ้างหน้าตาเป็นแบบไหนไปดูค่ะ
สัยของงั่งจะเปลี่ยนไปตามนิสัยวิธีเลี้ยงของผู้เลี้ยง
ถ้าผู้เลี้ยงเป็นโจรเป็นเสือ
งั่งก็จะเก่งไปทางด้านคงกระพันชาตรี
ถ้าผู้เลี้ยงเป็นคนเจ้าชู้หมกมุ่นในกาม
งั่งก็จะเก่งไปทางด้านมหาเสน่ห์
แต่ถ้าเป็นสายพ่อค้าแม่ค้า
เลี้ยงด้วยผลไม้ น้ำผึ้ง น้ำเปล่า และเครื่องหอมต่าง
และคอยส่งเสริมบารมีให้กับงั่งอยู่เสมอ
ยานของงั่งก็จะค่อยสูงขึ้นไปเอง
และจะคอยส่งเสริมในด้านการทำมาค้าขาย
เรื่องราวของงั่งเป็นเพียงส่วนหนึ่งของความเชื่อเท่านั้น

ก่อนคุณฟังดูก่อนว่าไอ้งั่งเนี่ยช่วยเรื่องอะไรดีไม่ดีอย่างไร

ไอ้งั่งเนี่ยต้องเล่าให้ฟังก่อนค่ะว่าเป็นวัตถุมงคลที่มีประวัติความเป็นมาหลายร้อยปี
ตั้งแต่สมัยอายุทยานู่นเลยค่ะ
แล้วว่ากันว่าหายากด้วยโดยเฉพาะอะไรที่เป็นของแท้อะค่ะ
หากันยากจริงแล้วก็มีบูชากันน้อยนะคะ
ครับแต่มันเป็นเครื่องรางกลุ่มพรายที่อยู่ในกลุ่มที่เรียกว่า
ทำให้มีเมตตามหานิยมแต่ว่าเป็นสายล่างรุนแรงที่สุดว่าอย่างนี้

แต่ต้องบอกอย่างนี้ว่าไอ้งั่งเนี่ยนะคะค่อนข้างที่จะมีเรียกว่าสรรพคุณไหม
ในการที่จะช่วยในหลายเรื่อง
ถ้าหากว่าคุณเนี่ยนะเป็นสายทำแบบเสน่ห์อย่างนี้
เป็นคนเจ้าชู้อย่างนี้ถ้าคุณเลี้ยงไอ้งั่งนะ
คุณก็จะเป็นคนที่แบบมีคนมารักมาหลงมีคนมาชื่นชอบเยอะ
ซื้ออันนี้ซื้อเลย ซื้อไปให้เพื่อน เพื่อนผมอยากได้แบบนี้นานแล้ว
อยากให้มีคนรักคนหลง เออคนก็มีความเชื่อด้านนั้นไง
แต่ว่าถ้าคุณมีเพื่อนเป็นพ่อค้าแม่ค้านะก็สามารถที่จะส่งเสริมด้านค้าขายให้เจริญรุ่งเรืองได้เหมือนกัน

ไม่ทำมาค้าขายหากงหากินเลยเหรอคะ
น่ะสิคือเขาบอกว่าอย่างที่ในคลิปเขาอธิบายไปแหละว่า
ถ้าคุณเนี่ยสนใจด้านไหนนะไอ้งั่งก็จะเสริมคุณในด้านนั้นอยู่ที่วิธีการเลี้ยงด้วย
เรียกอย่างนี้ละกันถ้าคุณนะเป็นผู้ฝักไฟด้านมืดหรือสิ่งไม่ดี
งั่งเนี่ยจะช่วยเสริมเสน่ห์ยิ่งเลี้ยงด้วยสิ่งสกปรก
อย่างเช่นพวกประจำเดือนของหญิงสาว

ก็บอกแล้วเป็นความเชื่อเป็นสายล่างไงแบบรุนแรงที่สุดนะดาร์กที่สุดนะ
แต่ถ้าหากว่าผู้เลี้ยงเนี่ยเป็นคนทำมาหากินเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย
ก็จะต้องบูชาด้วยผลไม้และน้ำผึ้งก็จะทำให้เสริมการค้าให้ประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะ
อันนี้ก็เป็นสายดาร์กจริงนะเป็นเรื่องราวความเชื่อแล้วก็ของขลังที่มาจากเขมร
จริงดิฉันเปิดเข้าไปดูเพิ่มเติมในเว็บไซต์ของศิลปะวัฒนธรรมโอ้มีสตอรี่มากมายหลายอย่าง
ใช่เขาบอกจริงแล้วไอ้งั่งเนี่ยเป็นพระนะที่อกหักผิดหวังจากคนรักแล้วกำลังจะไปบวช
แต่ระหว่างที่ไปบวชแล้วเนี่ยนะคะสาวเนี่ยกลับมาขอคืนดีเขาเลยเปลี่ยนใจไม่บวชเลยกลายเป็นไอ้งั่ง
ไอ้งั่งเนี่ยเปรียบเสมือนว่าโง่ไงคือแทนที่จะได้ไปบวชแล้วนะต้องกลับมาลุ่มหลงในความรัก
นี่ก็เป็นที่มาส่วนหนึ่งนะที่ไปศึกษามาเพิ่มเติม
คุณควรมีไหม คุณควรมีไหมคุณคิดยังไงคุณได้ยินแบบนี้แล้วคุณรู้สึกว่าคุณอยากเป็นไอ้งั่งไหม นะ ชื่อเออเออคิดแล้วยังไงต่อ
ชื่อเขาก็บอกแล้ว หายแล้วกินยาหายแล้ว